แป๊บเดียวตอนนี้สาวแป้งนั่งแท่นเป็นผู้บริหารค่ายเพลงน้องใหม่
เปิดตัวศิลปินใหม่ในค่ายสองเบอร์รวดมีทั้งไอดอลสาวทีป๊อปวงไอมิ
สาวน้อยที่กลับมาที่มาพร้อมกับเพลงป๊อปน่ารักสดใส
มาพร้อมกับเพลงสไตล์อคุสติกโลกเอียงไปฟังเสียงร้องสดของพวกเขากันค่ะ
เธอเพียงคนนี้จนในวันนี้ที่เธอมาทิ้งฉันไป

อยากจะน่ารักสดใสแบบน้องบ้างน่ารักดี
ใช่ค่ะก็ติดตามผลงานน้องกันได้นะคะทั้งสองวงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ